ดอก
เป็นปัญหาหลักเลยนะครับสำหรับการแข่งขันในซีซั่นนี้ที่มาตรฐานของทีม
สูสีขึ้นการยกระดับการเล่นของผู้เล่นมีความเข้าใจในเกมมากขึ้น
ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอสำหรับเรื่องของความไม่เข้าใจกัน
โดยเฉพาะเรื่องของอุปกรณ์ก็มีส่วนสำคัญคือทุกอย่างมันประดังประเด็นกันหมด
ดังนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันนะครับว่าสุดท้ายและปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
เฉพาะเคสของทางชนบุรีกับทางสุราชที่เกิดขึ้นในช่วงเล็กแรกและเป็นการพูดถึงกัน
แล้วก็มีบทสรุปออกมาเรียบร้อยนะครับแต่ก่อนจะคุยถึงเรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องกติกาในเรื่องของเวลาการแข่งขันก่อน

ก็คือว่าฟุตบอลแข่งขันกันสองครึ่งนะครับครึ่งละสี่สิบห้านาที
แล้วก็เวลาการแข่งขันเนี่ยก็เดินต่อไปเรื่อย
ไม่ว่าบอลจะตายผู้เล่นบาดเจ็บทุกอย่าง

และผู้สินก็จะมาทดเวลาบาดเจ็บเพิ่มเติมทีหลัง
แล้วก็แบ่งการแข่งขันเป็นครึ่งละสี่สิบห้านาที
นี่ก็คือฟุตบอลนะครับที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย

แต่ว่าในกีฬาฟุตซอลลองดูกันหน่อยครับ
ฟุตซอลเวลาการแข่งขันก็แตกต่างเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เวลาในการแข่งขันใช้ทั้งสิ้นสี่สิบนาที
แต่ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการนับเวลา

แต่ว่าทางฟุตซอลตั้งเวลาไว้ยี่สิบนาที

จนเหลือหนึ่งวินาทีแล้วก็ศูนย์วินาที

ส่วนเรื่องของเวลาในการแข่งขันเนี่ย
ถามว่าฟุตซอลเนี่ยเตะกันยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับ

ฟุตซอลเขาเลยใช้กฎีกาที่ไม่เหมือนฟุตบอล
ก็คือเรื่องของการหยุดเวลาทุกครั้งที่บอลออกนอกการเล่นนะครับ
บอลออกหรือว่ามีเรื่องของการเป่าหยุดเกมต่าง
แล้วก็จะไม่มีการทดเวลาบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับ
หมายความว่าผู้เล่นก็จะได้อยู่กับการเล่นเต็มเลย
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ผมจะพูดถึงที่เท้าความมาเนี่ยก็เพราะว่า
พอมันเหลือเศษเสี้ยวินาทีเนี่ยมันชี้ผลการแข่งขันได้ในกีฬาฟุตซอล
แล้วเราก็เห็นปัญหาแล้วว่าเพียงแค่หนึ่งวินาทีแล้วเกิดการทำประตู
มันอาจจะเกิดไม่บ่อยแต่พอเกิดแล้ว
มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตว่ากฎิกาเป็นอย่างไร
อุปกรณ์บ้านเรามันชัดเจนขนาดไหนมันมีความทันสมัยเพียงพอไหม

แต่ว่าเราควรจะพูดคุยกันกับเขาสักนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะครับผู้ตัดสินของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็ในอดีตเนี่ยก็แน่นอนเป็นผู้อำนวยผู้ตัดสินของกีฬาฟุตซอลด้วย
แล้วก็เป็นวิทยากรด้วยก็ทำหน้าที่มาหมดแล้วเหมือนกัน
สมัยก่อนก็เคยเป่าฟุตบอลมาครับ
พูดถึงเรื่องของประวัติส่วนตัวของพี่เสิร์ชดีกว่า
ในอดีตที่ผ่านมาเป่าฟุตบอลมายาวจนถึงฟุตซอล
ตอนนี้ก็ประมาณได้ สิบแปด ปีครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ครับ
ก็สอบเป็นผู้ตัดสินฟุตบอลรุ่น สิบหก
แล้วก็พอมีการแยกมาเป็นฟุตซอล
ก็สอบฟุตซอลด้วยเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ

ก็มีช่วงหนึ่งที่นักฟุตบอลก็ไปเตะฟุตซอลได้ด้วย

เป็นที่มาว่าก็ให้เลือกเลยว่า
ถ้าคุณจะเล่นโต๊ะเล็กก็เล่นอย่างเดียว

คราวนี้ในในรุ่นนั้นรุ่นสิบหก

ก็มีคุณอภิสิทธิ์อ้นรักนะครับ
คุณทวีปอินแก้วแล้วก็อีกหลายท่านครับ
ซึ่งหนึ่งนั้นตัวพี่เสิร์ชก็โอเคไปถึงตรงนั้นเหมือนกัน
ในระดับฟุตซอลข้ามบอร์ดในวงการฟุตซอลมา
เจอเจอนักกีฬามามากมายแล้วก็ ทุกวันนี้หลายคน
ก็เปลี่ยนตัวเองมามาเป็นโค้ชแล้ว นะครับ ใช่
ในวันนี้การทำงานเมื่อสักประมาณสิบกว่าปีก่อน
ตั้งแต่เรามีลีกกันมาจนถึงวันนี้พัฒนาการมันเป็นอย่างไร
คุณภาพของผู้เล่นหรือว่าเรื่องความเข้าใจในเกม
มันทำให้เราทำงานยากขึ้นไหมกับเวลาที่มันมีคำถามเข้ามาว่า
ทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้อาจารย์ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้
คือพัฒนาการของทีมตอนนี้ครับ
ทุกทีมเนี่ยด้วยหลักของวิสาหการกีฬา
ทำให้การเล่นมีความรวดเร็วแล้วก็มีการวางแผนการเล่นค่อนข้างที่จะพัฒนา
รมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นโค้ชจะได้รับแท็กติกใหม่ๆในระดับโลก

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอะไรที่เป็นชั้นชั้นเชิงขั้นสูง

ครับตรงนี้คือคือความยากในการตัดสินเพราะทั้งสองทีมจะเล่นรวดเร็ว
แล้วก็มีจังหวะเป็นประตูต้องเป็นประตู
แล้วบางครั้งเขาใช้เทคนิคต่างๆที่จะทำให้ให้ทีมเกิดชัยชนะ

ครับคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นเคสปัญหาต่าง
คือแน่นอนมันไม่มีกฎิกาที่สมบูรณ์
เพราะว่าจบการแข่งขันทุกครั้งอย่างฟุตบอลเนี่ยจบฟุตบอลโลกก็ต้องเอาเคสต่างที่เกิดขึ้นมาประเมินและมีการปรับกฎิกา
ฟุตซอลก็เช่นเดียวกัน เรามาคุยในเรื่องของปัญหาหลักเกี่ยวกับเรื่องของ หนึ่ง วินาทีในการชี้ชะตาการแข่งขัน เกี่ยวกับเรื่องของเวลาในการ
แล้วเกิดประตูในช่วงวินาทีสุดท้ายกันดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเคสต่างๆมันก็จะมีปัญหาในในเรื่องของการทำประตูช่วงท้ายๆเนี่ยไม่ค่อยเยอะ
แต่พอมีแล้วเนี่ยมักไม่ค่อยที่จะจะเคลียร์เท่าไหร่เรื่องนี้เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูกัน
ล่าสุดเท่าที่เห็นแล้วเป็นปัญหาที่แฟนฟุตซอลทั่วประเทศเนี่ยให้ความสนใจคือเกมคู่ระหว่าง ชลบุรีกับทางสุราษฎร์ครับ
เดี๋ยวเราดูภาพกันไปด้วยนะ
ในสนามวันนั้นเนี่ยนะครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คือผู้ตัดสินตัดสินใจที่จะ ไม่ให้ประตู เพราะว่าเวลาเนี่ยหมดไปแล้ว
ครับ ตรงนี้เป็นเป็นความยากในการตัดสินใจนะครับ เพราะว่าในการทำงานเนี่ยมันจะมี กรณีที่เกิดการดำเนินการตามกติกา แล้วจะมีความยากเกิดขึ้นในเกม
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราจึงต้องคัดเลือกผู้ตัดสินให้มีระดับก่อนว่าใครจะอยู่ในระดับตัดสินไทยลีกนะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ มันจะมีเอ่อเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการยิงท้ายเกมเนี่ยมันมีมันมีที่มาที่ไปครับ
ที่บราซิลนะครับมีเหตุการณ์ที่เรียกว่ายิงกันวินาทีสุดท้ายเหมือนกัน และในขณะนั้นเนี่ยยังใช้กติกาเก่านะ
กติกาเก่าคือ บอลอยู่ตรงไหนถ้าออดดัง
โดยการแจ้งจากผู้รักษาเวลาไปแล้วนะครับ
แล้วเวลามันหมดลงแล้วตามข้อเท็จจริงในสนามเนี่ย
ก็จะหมดเวลาตรงนั้นเลยก็จะไม่ให้เป็นประตู
ไม่ต้องมาดูว่าเตะออกไปหรือยังหรือยังไม่เตะ อ๋อ
ครับ เช่นในกรณีที่เกิดขึ้นระหว่างอิตาลีกับสเปนในรอบรองชนะเลิศนะครับก็ต้องพักไปประมาณ สิบห้า นาที แล้วกลับออกมาถึงจะมาตัดสินได้ว่าว่าจะให้เป็นประตูหรือไม่เป็นประตูสุดท้ายเขาก็ตัดสินตัดสินให้ครับ
ในกรณีอย่างนี้ให้ดูว่าถ้าจะมีการยิงลูกในวินาทีสุดท้ายนะครับ
ให้ดูว่าลูกบอลถูกยิงออกไปหรือยัง
ถ้าถูกยิงออกไปแล้ว แล้วออดดังขึ้นจากผู้รักษาเวลา

ให้รอดูผลของลูกฟุตบอลนั้นก่อนว่า ออกไปนอกสนาม
หรือไปชนเสาแล้วก็ดอนเข้ามาหรือเข้าประตูแล้วเป็นประตู
โดยมีเงื่อนไข สามสี่ ข้อที่จะต้องเชื่อมโยงไปหา
ซึ่งตรงนี้ผู้สินจะต้องซักซ้อมกันก่อนลงเล่นทุกแมทว่า
ถ้าเกิดเหตุการณ์สถานการณ์อย่างนี้ผู้สินแต่ละคนจะต้องทำอะไร
และใครคือคนตัดสินใจครับอันนี้คือเป็นประเด็นที่ที่ทางผู้ตัดสินได้ได้ดำเนินการ
อันนี้ก็มีข่าวนำเสนอกันไปแล้วผมว่า สามสี่ กรณีเนี่ยผู้สิน
ก็ต้องมีการพูดคุยกันเรื่องของเวลาด้วยนะครับ
เรื่องของเวลาเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับมีการแก้ไขกันแล้ว
คือเวลาหมดก็สัญญาณเวลาก็หมดพร้อมกัน
ดังนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องของความเข้าใจในสนามว่า
ยิงแล้วนะครับออดดังทีหลังหรือว่าออดดังก่อนจะเป็นประเด็นอย่างไร
ซึ่งตอนนี้ในหลีกของเราพยายามทำแล้วอย่างน้อยเราก็พยายามทำให้เห็นว่าเวลาในสนาม
ถึงแม้จะจบไม่พร้อมกับเวลาของผู้สินที่มีการจับอะไรก็ตามเนี่ย
สุดท้ายพอยึดเวลาผู้ตัดสินเนี่ยเราก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่ง

แล้วก็เอามาเทียบกันกับเวลาที่เหลืออยู่
ดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาหลังจากนี้แล้ว
ซึ่งจริงเดี๋ยวต้องดูว่าในช่วงเล็กสอง

เคสต่างที่เห็นในรอบปีที่ผ่านมา สองสาม ปี

อันนี้เป็นเคสของนนทบุรีกับทางสมุทรสาคร
ก็เป็นประตูในช่วงวินาทีสุดท้ายเหมือนกัน ใช่ครับ
ถึงขั้นว่าตอนนั้นเนี่ยต้องต้องมาขอทีมงานถ่ายทอดสดในการดูภาพเลย
คืออยากจะรู้ว่าเวลา ตอนที่ยิงออกไปจากเท้าเนี่ยหมดหรือยัง

อันนี้เป็นเกมของชนบุรีกับทางบางกอกซิตี้
ซึ่งลูกนี้ก็ไม่ได้ประตู
อันนี้ก็มีการตัดสินกันมาในทุกฤดูการอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าเคสที่ดังต้องยอมรับว่าแน่นอนในปีนี้ด้วยความสูสีของทีม

แต่ว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์แรกในบ้านเรา
ย้อนกลับไปเมื่อหลายหลายปีก่อนตอนสมัยที่พี่เสิร์ชเป็นผู้ตัดสินก็มีเหมือนกันนะ ใช่ครับ อ่าฮะ
อันนี้ก็หนึ่งลูกนะครับที่สุราชเจอกับทางนครราชศรีมา

ก็นำมาให้ดูกันนะครับมันไม่ใช่เหตุการณ์ แรกๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งการแก้ปัญหาเหล่านี้ ในแนวทางอธิบายแน่นอน
พี่ประเสริฐก็คงจะมีหลักวิธีการในการอธิบายตามหลักสากลอยู่แล้ว
ต้องชี้แจงกันแต่ว่าตรงนี้อยากให้ใช้พื้นที่ตรงนี้อธิบายให้กับแฟนฟุตซอลได้เข้าใจ
เพราะว่าเคสแบบนี้ผมเชื่อว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นอีกหลังจากนี้นะครับ
เพราะว่าเราเห็นว่าปัญหาต่างพวกนี้เกิดมาในปีที่ผ่านมา
มีการยิงแต่บางครั้งมันไม่เป็นประตู และไม่เกิดกรณีปัญหา ครับ
คือบางครั้งอาจจะมีความง่ายในการตัดสินว่ามันดังชัดเจน

แต่ในบางสถานการณ์ที่มันคาบเกี่ยวนะครับว่า มันจะต้องตัดสินกันด้วยเทคโนโลยีเลยเนี่ย

ทีนี้เราก็โยงไปหาเรื่องของระบบการแข่งขันว่า
ความยากอีกอย่างหนึ่งคือระบบอุปกรณ์ต่างตอนนี้เป็นระบบที่แยกกัน
อย่างเช่น ถ้าเป็นระดับโลกเนี่ยฮะก็จะมีอัตโนมัติ
เมื่อเวลาหมดอัตโนมัติเสียงออดจะดังขึ้นมาเลย ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะลดความเหลื่อมความเหลื่อมกันของเวลาการกดออดจากผู้ตัดสินไป
แต่ในบ้านในบ้านเราเนี่ยตอนนี้เราแยกอุปกรณ์นี้คือว่า
เมื่อเวลาหมด จะมีบางสนามเท่านั้นที่จะมีสัญญาณอัตโนมัติ
นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่สัญญาณดังอัตโนมัติ ก็ยังมีปัญหาต่อไปอีกว่า
ถ้าเสียงเชียร์ดังเนี่ยนักเตะไม่ได้ยินเสียงสัญญาณอัตโนมัติ
เพราะว่าสัญญาณอัตโนมัติเนี่ยจะถูก กลบด้วยเสียง เชียร์หมด เลยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่า
สุดท้ายแล้ว ข้อเท็จ จริงเรื่อง เวลาก็ต้องกลับมาที่ผู้ตัดสินว่า ในการยิงประตูช่วง ช่วงระยะ
เวลาหมด ตอนไหน อันนี้คือเป็นประเด็นที่เราได้ได้เจอปัญหามาสี่วิครับ
เราก็แจ้งให้ผู้สินทราบว่า ว่าจะต้องตัดสินใจในเหตุการณ์สุดท้ายอย่างไร
นะครับแล้วก็หลังจากเกิดปัญหาเรื่องของเวลาหมดแล้วเนี่ย

ถ้าสนามไหนสามารถโยงให้เป็นเสียงอัตโนมัติได้
ก็จะเป็นการดีสำหรับการที่ตัดสินใจได้
แล้วก็ถ้าสนามไหนยังไม่ใช่
ก็จะให้ผู้สินระมัดระวังและซักซ้อม
ก่อนลงทำการแข่งขันทุกครั้งว่า

ขั้นตอนที่ หนึ่งทำอะไร ขั้นตอนที่สูงที่สองทำอะไรนะครับ
แล้วก็สุดท้ายแล้วการตัดสินใจต้องจบที่สนาม
ว่าจะให้เป็นประตูหรือไม่เป็นประตูให้สรุปเลย
นะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นก็คือ
ถ้าเราพัฒนาเครื่องมือมาได้จะลดปัญหาได้ระดับหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ที่ที่มัน มันใกล้เคียงมาก
สุดท้ายแล้วต้องให้ผู้ตัดสินตัดสินใจครับ

เราก็หวังว่าผู้ชมนั้นจะเข้าใจกฎิกาไม่มากก็น้อย

เราก็คงจะมีเรื่องราวของการอธิบายมาฝากกันแน่นอนนะครับ

นอกเหนือจากการพูดคุยเคสที่เรายกกันมาแล้ว
สัปดาห์เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวของกติกานะครับ

โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาณมือในกีฬาฟุตซอลมาฝากกันนะครับ

อาจารย์ประเสริฐกุศรีมากนะครับมาร่วมรายการอธิบายในเคสต่าง
เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้เจอกันในสัปดาห์ต่อไปนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้สัญญาณมือเบื้องต้นแบบง่ายๆของผู้ตัดสินในกีฬาฟุตซอล
จะมีอะไรบ้างนั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ
สเต็ปแรก การเริ่มแข่งขันหรือการเริ่มเล่นใหม่ ผู้ตัดสินจะทำการเป่านกหวีด และชี้แขนข้างหนึ่งไปในทิศทางที่มีการเตะ
สเต็ปที่สอง ขอเวลานอก ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะส่งสัญญาณมือเป็นรูปตัวทีแบบนี้
สเต็ปที่ สาม สัญญาณมือแสดงหมายเลข เพื่อบ่งบอกหมายเลขของผู้เล่นที่ทำประตู จำนวนฟาวล์ หรือการนับ สี่ วินาที
การแสดงหมายเลขจะใช้การนับแบบเลขอาราบิก ส่วนจะนับยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ส่วนหมายเลข สิบเอ็ดถึงสิบห้า เราจะทำการนับโดยการใช้มือซ้ายชูกำปั้น
บอกจำนวนนับสิบ และมือขวาจะชูนิ้วขึ้นบอกหมายเลขตามลำดับ
เริ่มด้วยหมายเลข สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า
สัญญาณมือการนับเลขนี้จะมีการนับเลขเพียง หนึ่งถึงสิบห้า เท่านั้น
เพราะในการแข่งขันระดับนานาชาติ จะกำหนดให้ส่งรายชื่อผู้เล่นเพียง สิบห้า คนนั่นเองล่ะค่ะ
แต่หากผู้เล่นในลีกสวมเสื้อที่มีหมายเลขนอกเหนือจากนี้
ผู้ตัดสินจะทำการตกลงกันว่าจะส่งสัญญาณกันอย่างไร
ซึ่งบ่อยครั้งจะแสดงออกด้วยการพูดตัวเลขนั่นเองค่ะ